มาดูคลิปนี้กันหน่อยเกิดขึ้นที่จันทบุรีดิฉันเห็นคลิปแล้วค่ะ
อุทานเลยว้ายอกอีปุ้ยจะแตก หลายคนค่ะบอกว่าหัวใจแทบวาย ทำไม
คุณผู้ชมจะอุทานว่ายังไงลองดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
อุทานว่าไงคะ เออ ก็จริงอะ อะไรจะ เคราะห์ ร้ายขนาด นี้อะคนน่ะ เออ อกสั่นขวัญแขวนไปหมด นี่
แล้วป้ายมันหล่นมาตรงนี้โดนเขาพอดีเลยนะ ใช่ แล้วเคราะห์ดีมากนะ
ที่ถลอกเล็กน้อย
ไม่ได้เป็นอะไร โชคดีที่สวมหมวกกันน็อกด้วยนะ
กำลังจะพูดว่าใส่หมวกกันน็อกด้วยตอนจังหวะล้มเห็นไหมคะ
ตอนจังหวะนี้เนี่ยจังหวะล้มเนี่ย หัวเนี่ยก็ไปกระแทกกับพื้นเห็นไหมคะเออ
หัวไปกระแทกกับพื้นเห็นไหมคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วชาวเน็ตลุ้นกันทั้งตำบลนะคะว่ารถคันที่ขับตามหลังมา
ซึ่งเป็นเจ้าของกล้องหน้ารถจะหยุดทันหรือเปล่า
แล้วคิดตามนะถ้าเกิดว่าหยุดไม่ทันเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนี่ค่ะ
เจ้าของกล้องหน้ารถนะคะคันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยเขาลงมาให้การช่วยเหลือนะคะ
ภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้แหละค่ะจับภาพขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เลนซ้ายบนถนนในอำเภอเมืองจันทบุรี
แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะ
แผ่นป้ายโฆษณาริมถนนที่เอียงอยู่แล้วมันล้มฟาดเธออย่าเต็มแรง
แถมรถที่ติดกล้องเนี่ยยังเกือบเบรกไม่ทันด้วย
ไม่กี่เมตรเท่านั้นก็จะทับร่างเธอแล้วนะคะ
คือเกือบไม่ทันสุดท้ายเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเขาลงมาให้การช่วยเหลือนะคะ
เจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในกลุ่มจันทบุรีเพื่อเตือนภัย
สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลป้ายข้างทางเนี่ย
เพิ่มความเข้มงวดให้มากขึ้น
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยทีเดียวค่ะ
เถียงกันว่าเป็นป้ายหาเสียงการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จังหวัดจันทบุรีหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใช่คือพวกป้ายเหล่านี้มันเป็นป้ายที่ติดตั้งชั่วคราว

ความคงทนแข็งแรงก็อาจจะไม่มี
แต่ปรากฏว่ามีคนเข้ามาเฉลยแล้วนะคะว่าป้ายนี้เป็นป้ายโฆษณาของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ไม่ใช่ป้ายหาเสียงนะคะอ่า
เพราะฉะนั้นแล้วชาวเน็ตที่เขารู้กฎหมายก็บอกว่าให้ไปเรียกร้องค่าเสียหายให้บริษัทนั้นเนี่ยชดใช้ได้นะคะ
คือหนึ่งป้ายเป็นของเขาสองไอ้ตอนไปติดตั้งเนี่ยมีการขออนุญาตหรือเปล่า